คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ารถเก๋งเขากำลังถอยหลัง
แล้วมีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลัง

แต่พอมอเตอร์ไซค์เห็นว่ารถเก๋งถอยหลังมาแล้วมอเตอร์ไซค์เลยพยายามหักหลบ
ทีนี้ค่ะก็เลยเกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถบัสที่ขับตามมาเนี่ย
ทับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตเลยนะคะ
จังหวะนี้คุณผู้ชมรถเก๋งก็ถอยหลังมาเรื่อย
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาพอดี
มอเตอร์ไซค์พยายามหักหลบเห็นรถบัสอยู่ทางขวานั่นไหมคะ

ใช่ค่ะแหมรถบัสมาทางขวาของมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เหยียบทำให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิต

โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้า
ตรงถนนท้องคุ้งสระน้ำหนองยายรัก
ที่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
คือมันเป็นจังหวะที่มันพอดีกัน
จังหวะนั้นมอเตอร์ไซค์พยายามเบรกแล้วนะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เสียหลักเลยล้มลง

เขาก็ไม่รู้จะหักหลบรถเก่งที่ถอยออกมาได้ยังไงใช่ไหมฮะ
มันอยู่ตรงกลางคือทางขวาของมอเตอร์ไซค์ก็คือรถบัส
ทางซ้ายของมอเตอร์ไซค์ก็คือรถเก๋งที่กำลังถอยหลังมา
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสพดอนหัวล่อแล้วก็กู้ภัย
ลงพื้นที่มาตรวจสอบผู้ตาย

คือนายวิชาญเฮงบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนอยู่ที่ชนบุรีนี่แหละค่ะ
สภาพศพก็คือมีรอยล้อรถเหยียบอยู่ที่ลำตัว
ส่วนตอนที่ภรรยาของ นายวิชาญมาถึงเนี่ยนะคะ
เห็นศพของสามีนี่ร้องไห้
เพื่อนที่มาด้วยต้องช่วยกันปลอบใจเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะ สะเทือนใจมากเลยนะคะ

ส่วนคนที่ขับรถเก๋งคันสีขาวเห็นไหมคะ
รถเก๋งขาวเนี่ยยังจอดคาอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะนางสาววรณักสุขอยู่อายุยี่สิบแปดปี
เธอก็ยืนอยู่ในจุดที่เกิดเหตุด้วยความตกใจไม่ได้หนีไปไหนนะ
ส่วนคนขับรถบัสก็คือนายทองคำกินรี
ก็ให้การกับตำรวจบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังขับรถบัสมา
ก็จะไปรับเด็กนักเรียนเห็นว่ารถเก๋งถอยออกมา
มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาก็เบรกจนมอเตอร์ไซค์เสียหลัก
จังหวะนั้นผมขับรถบัสผ่านมาพอดีผมพยายามจะเบรกนะ
แต่เบรกไม่ทันแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเหยียบหรือเปล่าณตอนนั้นเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้พอตำรวจเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบนี่เห็นเลยค่ะชัด
ชัดเลยก็หลังจากนี้ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ